คุณฟิล์มรัฐภูมิเมื่อวานนี้ก็คือฮาเช่นเดียวกันนะคะ
เพราะว่าร่ายยาวนะคะในเฟซบุ๊คของตัวเองว่า

จากพลัง พรรคพลังท้องถิ่นไทย
ซึ่งมีคุณชัดเตาปูนเป็นหัวหน้าพักคุณผู้ชม
ก็จริงคุณฟิล์มทำหน้าที่เป็นรองโฆษกภักดิ์นะคะ
ด้วยเหตุผลที่อย่างที่ทราบกันนะคะ

นะคะก็ถามไปนะคะว่าตกลงคุณฟิล์มเนี่ย
สาเหตุ สาม ข้อที่ไม่ที่ลาออกก็คือ

เคยท้วงไปแล้วเฮ้ยว่าจะไปเข้าพักหรือเปล่า
เพราะเคยประกาศบอกประชาชนว่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ
ก็คือพักยืนยันว่ายังไงก็จะร่วมรัฐบาล

อะไรนะคะก็ยังไม่ได้เบิกเลยนะคะ

แต่ว่าเรื่องวงการบันเทิง

ฮอยื่นบทพระเอกให้อยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ กลับสู่วงการบันเทิงเถอะพี่ฟิล์มการเมืองอาจจะไม่เหมาะกับทางพี่ฟิล์มเนอะ